ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะอย่าชมอย่างเดียวนะคะ
คุณขับรถเนี่ยเวลาไปเจอแอ่งน้ำที่ขังเนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนร่วมทางที่ขี่มอเตอร์ไซค์
คุณจะเบาไหม ชะลอใช่ไหม ชะลอเลยครับ ค่อยไป
เบาได้เบาแต่ไม่ค่ะมีรถกระบะคันนี้ค่ะ
พอเห็นแอ่งน้ำปุ๊บฟูบไปเลยนะคะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นน้ำเนี่ยกระเซ็นใส่สองแม่ลูกที่เขาขับรถซาเล้งเนี่ย
แม่ขับรถซาเล้งจะไปส่งลูกไปโรงเรียนกลายเป็นคลิปนี้ชาวเน็ตวิจารณ์กันเยอะเลยอะค่ะ
เห็นไหมคุณแล้วเห็นไหมว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำโครนด้วยค่ะ
โครนเลยนะคะเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ขณะนั้นเนี่ยคุณเห็นไหมฝนตกปล่อยๆค่ะคนโพสต์ขับรถตามหลังมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของแม่ลูกรายหนึ่งนะคะ
คือลูกเนี่ยกางร่มอยู่ในตัวพ่วงแม่ขับรถเพื่อจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
แต่เมื่อรถมาถึงช่วงที่มีถนนเนี่ยมันน้ำขังเกิดมีรถกระบะค่ะ
อันนี้คนโพสต์โพสต์นะคะรถกระบะมักง่ายไม่สนใจเพื่อนร่วมทางขับสวนมาด้วยความเร็ว
ทำให้น้ำโครนกระเซ็นสาดใส่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบเต็ม
หลังเกิดเหตุคนโพสต์ค่ะได้เปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็เปิดกระจกเพื่อถามไทย
ได้ยินเสียงเด็กนะตะโกนถามแม่แม่เป็นอะไรไหมแม่เป็นอะไรไหมนะคะ
ก่อนที่แม่จะเช็ดหน้าที่เปียกเลอะโครน
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะเด็กในรถพ่วงเนี่ยคือเปียกเล็กน้อย
คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะในกลุ่มสุราษฎร์ธานีค่ะ
คือคนที่เอามาโพสต์เนี่ยบอกว่าอยากจะเตือนสติแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่ใช้รถใช้ถนน
ให้เพิ่มความระมัดระวังในวันที่ฝนตกวันที่มีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวการจราจรแบบนี้นะคะ
นี่มุมหนึ่งก็คือน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อกันระหว่างเพื่อนร่วมทาง
อย่างที่บอกไปค่ะฝนตกถนนลื่นคือเบาได้เบามันดีต่อทุกฝ่ายดีต่อตัวท่านเองด้วย
คุณดูสิเห็นไหมมันกระเฉาะมันกระเด็นออกมาแบบนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้มีอะไร
แต่มองในมุมของกฎหมายจะบอกว่าไอ้ลักษณะการที่คุณขับรถแบบนี้นะคะ
มันผิดกฎหมายด้วยนะคะตามพรบการจราจรทางบกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนหรือความปลอดภัยของผู้อื่น
มีโทษจำคุกสูงสุดสามเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาทเห็นไหม